ที่อำเภอสิเกาจังหวัดตรังนะคะ
ผู้ชายอายุห้าสิบเอ็ดปีเป็นเจ้าของสวนปั๊มน้ำมันค่ะ
ถูกคนร้ายดักซุ่มใช้อาวุธมีด
แทงจนเสียชีวิตเลยนะคะนี่ค่ะคุณผู้ชม
จุดเกิดเหตุก็คือริมถนนลูกรังในพื้นที่บ้านนากลาง
รอยต่อหมู่หกกับหมู่เก้าตำบลบ่อหินอำเภอสิเกา
จังหวัดตรังผู้ตายท่านนี้ก็คือ
นายสุรินชัยธรรมหรือว่าหลวงรินอายุห้าสิบเอ็ดปี
เป็นเจ้าของสวนปั๊มน้ำมันเป็นเจ้าของสวนยางพารา
แล้วก็เลี้ยงวัวด้วยนะคะเสียชีวิตในสภาพ
นอนคว่ำหน้าจมกองเลือด ลำไส้เนี่ยทะลักออกมาด้านนอกเลยนะคะ
ทีนี้จากการสอบสวนทราบว่าผู้ตายเนี่ยพื้นเพเดิม

แต่มาได้ภรรยาอยู่ที่สิเกาจังหวัดตรัง

ก่อนเกิดเหตุเขียวรถออกจากบ้าน
จะไปล่ำวัวที่เลี้ยงไว้ที่คอกที่สวนปาล์มน้ำมัน

ซึ่งเป็นช่วงที่ฝนตกปล่อยลงมา
คาดว่าคนร้ายน่าจะมาดักซุ่มรออยู่บริเวณริมถนน

แล้วใช้มีดกระดำแทงจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
หลังจากนั้นผู้ตายก็พยายามที่จะช่วยเหลือตัวเอง

แต่วิ่งไปได้ไม่ไกลนะคะเพราะว่าได้รับบาดเจ็บแล้ว

คนร้ายวิ่งตามมาทันแทงซ้ำจนกระทั่งเสียชีวิต
ทีนี้ภรรยาก็เห็นว่าเอ๊ะออกไป เลี้ยงวัวเนี่ย

ออกไปตามหาไปถามผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่หกว่า

ช่วยกันออกตามหาจนกระทั่งมาพบว่าเป็นศพ
เสียชีวิตอยู่ริมถนนนะคะ
ของเราที่เจ็ดปีที่ผ่านมามันก็ไม่เคยมี ปัญหาอะไร ปัญหาอะไรกับกับ ลูกบ้านหรือว่ากับญาติญาติของเวรเพราะว่าในหมู่บ้านนี้มัน
เป็นญาติกันหมด คนอัธยาศัยดีใช่ไหม ใช่ คือสังคมสังคมก็ดี
แต่ว่าตอนที่แกไปข้างนอกหรือว่านิสัยส่วนตัว
แกที่แกไม่ให้เราเห็นนั้นเราก็ไม่ทราบ
ตอนนี้เนี่ยตำรวจบอกว่าพอจะรู้แล้ว
ว่าใครที่เป็นคนลงมือก่อเหตุนะคะ
เพราะอะไรเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
ผู้ตายเคยมีความขัดแย้ง
กับคู่กรณีเรื่องของที่ดินตอนนี้คดียังอยู่ระหว่าง รอพิจารณาในชั้นศาล
แล้วก็อาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งหรือเปล่าเรื่องชู้สาว
เมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมตำรวจนอกเครื่องแบบกว่า ยี่สิบ นาย
ไปตรวจค้นบ้านผู้ต้องสงสัยที่ที่ฉันบอกไปสองจุดด้วยกัน
สิเกาจังหวัดตรังเป็นบ้านชั้นเดียวจุดนี้แหละค่ะ
ผู้ต้องสงสัยรายดังกล่าวนำไปชี้ให้ความร่วมมือ
ในการตรวจค้นนะคะในบ้านแล้วก็ห้องนอน
จุดที่สองห่างไปเล็กน้อย
จุดนี้แหละค่ะได้เบาะแสแล้วห่างไปเล็กน้อยเป็นบ้าน
ไม่มีเลขที่อยู่ระหว่างการก่อสร้าง
ทะเบียนหนึ่งกไก่ททหารห้าแปดศูนย์สองตรัง
แล้วไปพบหน้ากากอนามัยมีคราบเลือดติดอยู่ด้วย
ถูกวางอยู่ที่ตระก้าหน้ารถนะคะ
บริเวณใต้ท้องรถมีคราบโครนเปื้อนอยู่ด้วยเมื่อวานนี้

ก็เลยรวบรวมทั้งหมดไว้เป็นหลักฐานนะคะ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นต้องรอผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์ออกมาก่อนนะคะ
แล้วก็ต้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ